คุณผู้ชมมายินดีกับต่อกับคุณพ่อป้ายแดง
นั่นก็คือพี่ดาวขำมิน

แล้วก็เดี๋ยวให้ดูคลิปเป็นคลิปที่ครอบครัวถ่าย
เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่ดาวขำมินของเราเนี่ยมือไม้สั่น
ตื่นเต้นได้เห็นหน้าลูกชายคนแรกที่เกิดกับศรีภรรยาคุณปู

โอ้ยปากแรงแจเลยลอมัสสว่างไป

ยาบาลเข็นเอาลูกชายมาให้คุณพ่อดูค่ะ ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายรูปได้ ได้เลยครับ เฮ้ยตื่นแล้ว เรามัดถูกต้องชื่อน้องอะไรครับ เรามัด น้องเรามัดอืม เก่งจังเลย ขาวจัง เก่งจังเลยอุ้ย ใช่ครับครับ

หล่อ โอ้ยปากแดงแจ๋เลยโรเบิร์ตเอ้ย
สว่างไหมป้าตา ไม่สว่าง ไม่ ไม่เขาเพิ่งออก เขาเพิ่งออกมา ไปห้องเด็กอ่อนด้วยกันเลยนะคะ เหรออุ้ยตายแล้ว น้องรอมัดเลย คุณพ่อเขาก็เห่อลูกเด้อ ขาวจั๊วเลย
ชื่อลูกชายน่าเอ็นดูขนาดไหนนะคะ
ส่วนตัวคุณพ่อเองก็ตื่นเต้นค่ะถึงขั้นต้องถามคุณหมอ
บอกหมอผมขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมเออ

แกเล่าให้ฟังนะคะว่าชื่อหรอมัด
แปลว่าความเมตตาค่ะเป็นภาษาอินโดค่ะ

ที่ชื่อจริงเขาชื่อว่าซาลามัสนั่นเองค่ะ

ก็สุดแสนจะจ้ำม่ำนะคะน้ำหนักแรกคลอดเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า กรัมค่ะ
เกิดเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามนาทีหมายเลขห้อง เก้า

พี่ดาวบอกรายละเอียดถี่ยิบแบบนี้ จะไปเยี่ยมหรือยังไง

เอาเป็นว่าบันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความดีกับพี่ดาวด้วยนะคะ

ช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงในวงการเยอะเหมือนกันนะ